ไปที่ไหนไปที่สะแก้วค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูพระอาทิตย์ที่ลอด
ขึ้นมาระหว่างช่องบานประตูที่ประสาทสะด็อกก๊อกธม
มันสวยมากคุณผู้ชมไปดูค่ะ
นี่ไง เป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกที่หนึ่งนะที่เกิดขึ้นมาแบบนี้ตามธรรมชาติ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติดวงอาทิตย์ลอดช่องประตูประสาทสะดอกก๊อกธม
อำเภอโคกสูงจังหวัดสะแก้วนี้นะคะ
จะปรากฏให้เห็นทุกช่วงเวลาตีห้าสี่สิบห้าจนถึงหกโมงเช้า
เป็นภาพที่เรียกว่าสวยงามแล้วก็หาชมได้ยากอีกภาพหนึ่ง
และแน่นอนนะคะก็มีบรรดานักท่องเที่ยวจำนวนมาก
พากันนำกล้องมาตั้งไว้รอจะเก็บภาพความสวยงามแบบนี้
ซึ่งปราสาทสะดอกก๊อกธมนั้นถูกประกาศให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งใหม่นะคะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านน้องเสม็ดอำเภอโคกสูงจังหวัดสะแก้วค่ะ
เป็นโบราณสถานที่ใหญ่แล้วก็สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสาแก้วเลยนะ
และรอดูกันเยอะเลยนะ เรียกว่ามีนักท่องเที่ยวมารอดูเยอะแบบนี้แหละเพราะอะไรคะ
เพราะที่นี่เป็นโบราณสถานขอมที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก
สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่
เพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพและใช้ประกอบพิธีกรรมตามคติความเชื่อ
ในลัทธิศาสนาฮินดู ส่วนคำว่าสะดอกก๊กธมเนี่ยหมายถึงเมืองที่มีต้นกกขึ้นรกในหนองน้ำใหญ่นั่นเอง

ถูกต้องนะคะนอกจากได้ชมความสวยงามของแสงดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยนะคะ
ประสาทเขาก็จัดกิจกรรมการแสดงรำเพื่อเป็นการรณรงค์ดูแลรักษามรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติ
เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกด้วย
ครับ นี่ ใช่แล้วค่ะน้องๆนักแสดงของเราก็รำด้วยความอ่อนช้อยสวยงามและความตั้งใจ สวยงามมาก
แบบว่ารำโบราณคดีอย่างนี้นะ
ถ้าศรีสะเกดบ้านดิฉันที่มีปราสาทขอมก็จะเรียกว่ารำอัปสรานะคะ
ที่สะแก้วโคราชบุรีรำสุรินเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีชาวไทยเชื้อสายเขมรอยู่
ก็จะมีวัฒนธรรมในลักษณะแบบนี้
การแต่งกายอะไรต่างแบบนี้นะคะรวมไปถึงศิลปะต่างที่ออกมาในรูปแบบของไทยผสมเขมร
ถูกต้องค่ะแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยนะใครอยากจะไปดูพระอาทิตย์ลอดช่องขึ้นมาแบบนี้ก็ช่วงเช้าสายนะห้าตีห้าถึงหกโมงเช้า
มีแค่ไม่กี่วันนะบอกก่อนช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากเพราะว่าหลายคนปิดเทอมด้วย
ว่านะใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ของคุณผู้ชมในการไปเที่ยว ไปเที่ยวจ้ะ
แล้วก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ในการที่จะไปทำมาหากินกันด้วย